ท่านผู้ชมครับ จะพาท่านผู้ชมไปดูภาพการแก้บน นะที่ศาลแม่ย่าโอรสแม่พันพิไลกุมารจุกแดงจุกทองนะฮะซึ่งอยู่ที่ตำบลกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี คือคนดูแลศาลที่เนี่ยบอกว่าที่นี่เขามีงูเจ้าอยู่สองค่ะ อืม ตัวนะ เดี๋ยวไปดูนะฮะช่วงระหว่างที่มีคนเข้ามาแก้บนกันคณะ ค่ะ

มาแก้บนกันอยู่
นี่คือเกิดปฏิหารนะคะ นี่เห็นไหม

นี่คุณอรัชพรเดี๋ยวปฏิหารก็ฉกเอาตาย

คุณรู้จักชื่อเขาเหรอ นี่โอ้โห

แต่แปลกนะปกติงูมันจะไม่เข้าหาคน

แต่งูสิงมัน
เป็นงูตามธรรมชาติไม่มีพิษอะไรนะ
เนี่ยฮะก็ไปอย่างรวดเร็วนะฮะ

เหมือนกับโผล่มาทักทายหน่อยนึง
เซฮายเหรอคะ อ่ามาทักทายกันหน่อยนึงแล้วก็ไป

นี่ฮะชาวบ้านเกาะลอยจากหาดนางแก้วนะ
เขาก็ขนเครื่องสักการะคณะนางรำ
รถเครื่องเสียงมาแก้บนที่ศาลเจ้าแม่
แม่ย่าโอรสแม่พันธิไลกุมารจุกแดงจุกทองนะครับ
ที่สวนแปดสิบพันศาเขตเทศบาลตะบนกบินอำเภอกบินบุรีนะฮะ
เพราะว่าชาวบ้านที่เข้ามาชุดนี้เนี่ย
เขาถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลเลขท้ายสามตัวงวดที่ผ่านมา
ป้าสำเนียงอายุหกสิบสองปีเนี่ยเป็นหนึ่งในผู้โชคดี
นำคณะพาคณะนางรำมา
ป้าก็อยู่ในนี้เลยแหละที่ปฏิหารโผล่มาแป๊บนึง
คุณจะเรียกงูสิงตัวนี้ว่าปฏิหารอีกนานไหม

ดีมาก คืนนอนนึกถึงตลอดเลยนะ
ก็จะไปหาอะไรอย่างเงี้ย

วันนี้ก็เลยเราก็นางรำมา รำ ถวาย เอา นางรำมาให้เขาเออ

พันปี นางรำที่เป็น พันปี
สิบห้าสิบเท่านั้นเลยหกสิบอะไรเงี้ย

มาทั้งหมดสิบ สิบเอ็ด สิบสิบเอ็ดคน

ชาวบ้านเขาเชื่อว่าน่าจะเป็นงูเจ้าที่นั่นแหละ

เคยมาสื่อจิตกับแม่ตะเคียนแม่ย่าโอรส

เขาเลยพูดไงว่าเกิดปฏิหาร

งูเจ้าที่ปรากฏตัวให้เห็นแล้ว

แม่ย่าโอรสแม่พันธิไลกุมารจุกแดงจุกทอง
ก็บอกว่าไม่ได้มีแค่งูสิงนะ

เออไปฟังเขาไปฟังมี
เดินมาข้างหลัง แล้วก็วิ่งออกจากนี้หมดเลย
ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นงูอะไร แต่ก็คงไม่มีพิษมีอะไรหรอก คงเป็นงูเจ้าที่ที่ดูแลแถวนี้หรือเปล่านี่แหละ ก็มันมีงูอยู่แล้วอยู่ตรงนี้เป็นงูเขียว แล้วก็เฝ้าอยู่อยู่แล้ว ก็ไม่รู้ว่าตอนเนี้ย
มีงูเขียวเฝ้าอยู่แล้วตัวนึง

งูตัวนี้จะเป็นงูเจ้าที่หรือเปล่านะ
ที่หมอเริงบอกเดี๋ยวต้องรอดูว่า

ที่เขาบอกว่าเฝ้าที่นี่อยู่แล้วก็ได้